เราก็ต้องไปเที่ยวไปตลอนไปหาดูเรื่องราวแปลกๆเรื่องราวฮือฮากันหน่อยครับ

มีพี่คนหนึ่งเนี่ยนะเขาจะขุดสระกันธรรมดาปกติเนี่ยนะคะ
แต่ขุดไปขุดมาดันไปเจอของโบราณคุณผู้ชม

พิสูจน์กันว่าเขาเจออะไรกันบ้าง

ก็เลยมีการไปสอบถามตรวจสอบต่างนะคะเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่นี้
เพราะว่าในอดีตเนี่ยนะคะเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรเมืองภูกามยาว

ซึ่งปัจจุบันนะคะประชาชนเขาก็ได้มาอาศัยพื้นที่นี้
เป็นที่ทำกินสร้างเป็นที่อยู่อาศัย
มันก็เลยพบวัตถุโบราณแบบนี้นะคะ
ผู้ที่ครอบครองที่ดินผืนนี้ก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับวัตถุโบราณให้เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหน่อย
รวมไปถึงดูพื้นที่ด้วยเผื่อจะได้ศึกษาความเป็นมาประวัติศาสตร์
โบร่ำโบราณของไทยสมัยก่อนเผื่อจะเจออะไรดีๆแบบนี้อีก
นะครับนี่แบบนี้แหละ ค่อนข้างสม นี่สภาพสมบูรณ์มากนะ

เขาว่ากันว่าพวกเบี้ยพวกหอยเป็นเหมือนเงินเหมือนทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอะไรอย่างนี้
ใช้แทนเงินในสมัยโบราณนะเยอะด้วยอะคุณ